ช่วงนี้สไลด์โซเชียลไปเนี่ยเจอบ่อยนะ
คนรีวิวเอฟเฟคการฉีดวัคซีนอะไรต่างก็ว่ากันไป
หนึ่งในนั้นเจอมากับตัวแล้วค่ะพี่อ้อยกระท้อนค่ะ
ค่ำคืนที่ผ่านมาหลายคนตกออกตกใจ
เพราะว่าต้องหามเธอส่งโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะฮะ
มีการโพสต์ภาพขณะที่ลูกทุ่งสาวนอนอยู่ที่โรงพยาบาล
พร้อมกับข้อความที่บอกว่าและแล้วที่กลัวมันก็เกิดขึ้นจริงค่ะ
ดีใจหรือเสียใจดีที่หมอบอกว่าอายุขนาดนี้แล้ว
ภูมิต้านทานทำงานดีมาก
ไข้เนี่ยขึ้นสี่สิบองศานะคะคลื่นไส้หนาวชนิดที่ว่าห่มผ้ากี่ผืนก็ไม่หาย
ใส่เสื้อหนาวกี่ตัวก็ไม่อุ่นค่ะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมพี่อ้อยเขาไปฉีดวัคซีนมา

ฉีดมาวันเดียวเวียนหัวค่ะไข้ไม่ยอมลดนะฮะ
ยูห้องปลอดเชื้อกันเลยค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็ได้รับโทรศัพท์
สอบถามอาการจากพี่อ้อยกระท้อนกันด้วยนะคะว่าอาการเป็นยังไงบ้าง
เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะอาการโดยรวมดีขึ้นค่ะ
แพทย์เองก็แจ้งว่าเกิดจากอาการข้างเคียง
หลังจากนี้ไม่มีอะไรนะโอเคปกติแล้ว
แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนั่นเองนะคะ
ก็ให้แต่ละคนนะคะดูแลสุขภาพกันดีก่อนจะไปรับวัคซีนกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ คนในครอบครัวก็ดูแลดีๆนะคะ ดูแลให้ทั่วถึงนะ